ไม่ได้ออกบ้านหลายวันมาเจอเซลล์อุ้ยช็อปก็อยากช็อปโควิดก็กลัว
ทำตัวไม่ถูกเลยคุณผู้ชมจะไปช็อปหรือจะกลับบ้านหรือจะอยู่ไหนดี

อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนตอนนี้อาจจะภาวะกังวลใจป่ะว่าเอ๊ะ
ที่ที่เราอยู่สถานที่ที่เราไปเนี่ยจะมีคนที่ติดเชื้อมาแพร่เชื้อหรือเปล่านะคะ
เอาเป็นว่าเราดูแลตัวเองให้ดีก่อนรักษาร่างกายให้แข็งแรงใส่แมส
ล้างมือให้สะอาดกันไปก่อนแล้วดูข้อมูลจากทางการกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องของฝนฟ้าเนี่ยไม่ต้องภาวะไปค่ะ
เพราะวันนี้ดูแนวโน้มว่าฝนน่าจะลดลงนะคะ
แต่ว่ายังคงมีตกบ้างบางพื้นที่ที่ไหนบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลจากภาพไทยดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ช่วงนี้ค่ะบริเวณที่จะมีฝนก็คือแถวแถวภาคตะวันออกภาคใต้

นี่ก็คือบริเวณที่สะท้อนให้เห็นว่ามีฝนตกลงมา
ดูอีกหนึ่งข้อมูลคือแผนที่อากาศจะเห็นว่าวันนี้เส้นความกดอากาศเท่านะคะ
เหวี่ยงขึ้นไปทางตอนบนของประเทศเพราะฉะนั้นแถบแถบภาคเหนือตอนบนภาคกลางตอนกลางภาคตะวันออก
เฉียดอีสานนิดหน่อยจะมีฝนนะคะขณะที่ภาคใต้ก็ยังมีมรสุมประจำฤดูก็คือ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่เป็นกระแสลมเนี่ยพัดเข้ามาเห็นไหมคะว่ามันพาดผ่านภาคใต้อยู่เพราะฉะนั้นภาคใต้ยังไงก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่รับฝน
รวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยเช่นกันนะคะจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามหลับยาวสบายทำให้เช้านี้
ฟ้าโปร่งโล่งเลยนะคะหลายหลายพื้นที่ของประเทศไทยไม่ได้มีฝนในช่วงเช้าค่ะ
ก็แดดดีนะคะแต่ว่าคล้อยเที่ยงคล้อยบ่ายไปแล้วเนี่ยค่ะจะเป็นการตกประปราย
ลักษณะนี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเวลาคลาดเคลื่อน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
แล้วก็อยู่ที่ปัจจัยด้วยว่ามีลมพัดมาขนาดไหนนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังคือภาคใต้
เรื่องของคลื่นนะคะสังเกตว่าแถวกระบีภูเก็ตพังงานระนองเนี่ย
จะมีคลื่นสูงหน่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรยังไงตรวจสอบสภาพอากาศกันเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ยกอันดับให้ภาคเหนือตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนภาคอีสานรองลงมาร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนอุณหภูมิกลางค่ะประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางนั้นจะตกมากหน่อยแถวอุทัยธานีนครสวรรค์ชัยนาธนะคะ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังลักษณะของการตกจะเป็นฝนตกสะสม
ตกมาทีก็ตกใหญ่เลยนะคะได้น้ำได้เนื้อของฝนค่ะ
ส่วนภาคใต้ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเนี่ย
ก็จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเช่นกันนะคะ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็ดูเรื่องของความปลอดภัยด้วย
และสำหรับกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหก
ของพื้นที่อาจจะตกมากบริเวณที่มีต้นไม้หรือว่าที่มีแหล่งความชื้นนะคะ
ที่จะทำให้เกิดปัจจัยของฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
อย่างไรก็ตามตรวจสอบข้อมูลกันไว้เป็นประจำทั้งเช้าและเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ใครออกจากบ้านดูแลตัวเองให้ดีจะไปช้อปป้องช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ
คนเยอะเนี่ยก็เลี่ยงเข้าไว้อดใจไว้สักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเรา
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ